คุณผู้ชมคะตอนนี้ตีห้าสิบหกนาทีในพื้นที่สถานการณ์เป็นยังไง
จะมีไฟประทุขึ้นมาอีกไหมหรือทุกอย่างสามารถควบคุมได้แล้วจริง
ติดตามพร้อมกันจากการรายงานของคุณวิมลวันธรรมภักดีค่ะ
คุณผู้ชมคะข้างหลังของดิฉันที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่ของปพที่ยังคงทำหน้าที่นะคะในการรักษาอุณหภูมิของที่เกิดเหตุ
ซึ่งกว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมงค่ะที่เจ้าหน้าที่นั้นทำงานกันอย่างเต็มที่
ในการที่จะระงับเหตุระเบิดของโรงงานมิงตี้เคมิคอนนะคะ
ซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากหัวหน้าคนงานของโรงงานแล้วว่าจุดกำเนิดเพลิงทั้งหมดนั้นสามารถควบคุมได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูการประมวลภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ เวลาประมาณตีสามนะคะ เจ้าหน้าที่ได้มีการเชิญหัวหน้าคนงานของบริษัทมิงตี้เคมีคอนจำกัด ที่เกิดระเบิดจนเพลิงลุกไหม้ต่อเนื่องกว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมง
มาชี้จุดที่เกิดประทุขึ้นมานะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าแสงเพลิงที่เกิดขึ้นนั้นได้ถูกดับไปทั้งหมดแล้ว
ซึ่งหัวหน้าคนงานยืนยันค่ะว่าหากสามารถดับเพลิงลูกใหญ่ได้แล้ว จุดอื่นนั้นก็เป็นเพียงแค่สารตกค้างเท่านั้นนะคะ
ย้อนกลับไปดูปฏิบัติการดับเพลิงที่เกิดขึ้นจากสารเคมีนานกว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ใช้
เฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสอง จากจังหวัดลพบุรี สนับสนุนโดยกองทัพบก แล้วก็กลุ่มป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
โดยโฟมดับเพลิงลงไปยังจุดต้นเพลิงค่ะ แต่จนถึงค่ำก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้นะคะ
กระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ เกิดเพลิงประทุขึ้นมาอีกครั้งเป็นครั้งที่สาม และมีความกังวลค่ะว่าเพลิงอาจจะ
ว่า มีมีอันตรายปริมาณกว่าหนึ่งล้านหกแสนลิตรนะคะจึงมีการสั่งอพยพเจ้าหน้าที่แล้วก็บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกจากพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ไม่นาน
นะครับรถแรงดันสูงก็กำลังฉีดโฟม นะครับกำลังฉีด
ไปแล้วไฟยังอ๋อโฟมป่ะ โฟมนี่โฟมโฟมโฟมโฟม โฟมโฟมโฟม อะขออภัยคุณผู้ชมนะฮะ
เหมือนจะ น่าจะสำลักอะไรบางอย่างนะเพราะว่าทำงานรายงานมาตั้งแต่
เมื่อวานแล้วนะ ถูกต้องค่ะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าภาพที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะ
ตอนนี้เนี่ยคือภาพในช่วงประมาณเย็นเย็นเมื่อวานที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะ
ไม่ใช่ภาพณปัจจุบันนี้เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยไฟควบคุมได้หมดแล้ว
แต่ว่าเรารวบรวมเหตุการณ์ให้ดูว่าเมื่อช่วงหัวค่ำเนี่ย อืม
ถานการณ์มันเลวร้ายขนาดนี้นะคะ ใช่ฮะสรุปอีกทีหนึ่งจากที่คุณวิมลวัน
รายงานมาก็คือว่าตอนแรกตอนหัวค่ำอย่างภาพที่เห็นเนี่ย
ไฟมันประทูขึ้นมาค่ะนะฮะหลังจากนั้นก็มีความพยายามในการฉีดทั้งน้ำ
ทั้งโฟมเข้าไปหล่อเลี้ยงแล้วก็ความพยายามที่จะเดินเข้าไปหาจุดศูนย์กลางของการเกิดเพลิงไหม้
คือไปปิดหัววาวให้ได้ นะฮะ อะตอนนี้คุณวิมลวันกลับมาแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
เชิญต่อเลยครับ ทุกสรรพกำลังจริงจริงเดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ ที่วันนี้อยู่กับเราถึงสองท่านด้วยกันนะคะ
ว่าการทำงานตลอดช่วงที่ผ่านมานั้นมีอุปสรรคยังไงบ้างค่ะ
ก็ในเรื่องของ กลิ่นที่ออกมาครับเนื่องจากบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ผลิตสารเคมี
ตั้งต้นสารเคมีกลิ่นที่เผาไหม้ออกมาก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนและก็รุนแรง
ทำให้เป็นอุปสรรคในการทำงานในครั้งนี้ครับต้องใส่หน้ากากป้องกันที่แน่นหนา อืม
เพราะว่าอุปกรณ์จริงๆแล้วค่อนข้างมีความสำคัญเพราะเป็นเรื่องของการ safety ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อืมค่ะคุณนัทพงศ์คะจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวตั้งแต่ช่วงเช้า
แล้วสังเกตเห็นว่าอุปสรรคต่างในการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างมีจำนวนมากเหมือนกัน
ก็จริงๆจริงๆบอกแบบนี้ครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทุ่มสรรพกำลังค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเนาะ
บางคนทำงานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางคนทำงานแบบ overload กันเลยทีเดียว
จริงต้องบอกว่าสัญญาณที่ดีนะฮะตอนห้าทุ่มเนี่ยที่ไฟมันดับลงณเวลานั้น
แล้วก็มันไม่มีใครคาดคิดที่เกิดปะทุอีกรอบหนึ่งทีนี้การปะทุอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็เป็นอุปสรรค
เพราะว่ามันจะไปใกล้กับจุดที่มีถังก๊าซขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะฮะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรัดกลุ่มกว่าเดิมแล้วก็ทำงานแข่งกับเวลา
เพราะว่ายิ่งนานความเหนื่อยล้าก็ยิ่งมากขึ้นจริงๆต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะฮะ
ที่สามารถทำงานแบบไม่หยุดหย่อนจนสำเร็จแล้วก็ดับลงในตอนนี้ที่เราเห็นกันนะครับ
ค่ะสำหรับการทำงานของสื่อมวลชนเองก็ต้องยอมรับว่ามีอุปสรรคเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การทำงานเองที่ค่อนข้างที่จะกว้างใช่ไหมคะเราต้องระมัดระวังตัวยังไง
ก็ในในที่เกิดเหตุนะครับต้องบอกว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า
มันจะมีเพลิงประทุขึ้นมาอีกเมื่อไหร่แล้วก็แล้วก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าถังแก๊ส
หรือว่าถังสารที่อยู่บริเวณโดยใกล้จุดที่เกิดเกิดไฟเนี่ย
จะปะทุหรือว่าจะมีการระเบิดขึ้นมาอีกหรือไม่นะครับ เราก็พยายาม save ตัวเองให้มากที่สุด
ก็เลยหาจุดที่เรามองว่าปลอดภัยเจ้าหน้าที่อยู่ในประจำจุดนั้นนะครับ
เราก็คอยตามแล้วก็คอยฟังจากเจ้าหน้าที่เขาในการปฏิบัติงานของเราก็หาที่ที่มันปลอดภัยที่สุด
แล้วก็ safe ที่สุดสำหรับตัวเราเองแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วย ค่ะ
นั่นก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นี่เป็นเพียงแค่ทีมข่าวของไทยรัฐกรุ๊ป
ที่ลงพื้นที่ในการทำงานเท่านั้น อุปสรรคต่างๆ การให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าความปลอดภัยนั้นถือว่าจะต้องมาเป็นอันดับแรกค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดยินดีกับทุกท่านที่จะได้กลับเข้าบ้านในช่วงไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ
วิมลวรรณธรรมพักดีพร้อมกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี สวัสดีค่ะ